มาอัปเดตคดีฟ้องร้องนะคะที่มีคนไปกล่าวค่ะ
แม่สุสีตางบัวทองส้มหยุดของเราเนี่ย
เคยมีคดีฆ่าคนตายมาก่อนแบบนี้
นะคะเออคืบหน้าล่าสุดค่ะแม่กระซิบบอกบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าทนายกำลังจัดการแล้วก็มั่นใจเหลือเกิน

แต่ขอยังไม่พูดอะไรมากเดี๋ยวมันเสียรูปคดีค่ะ
ส่วนเรื่องงานค่ะตอนนี้แม่สีตางนะก็กำลังผันตัวมาทำงาน
เบื้องหลังเปิดบริษัทปั้นนักแสดงกับเขาบ้าง

ใช่ใช่เดี๋ยวคอยดูกันนะคะ
ช่วงนี้งานเยอะเหลือเกินเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ
ตอนนี้อาการป่วยด้วยโรคหัวใจโตเนี่ยตอนนี้แม่บอกดีขึ้นแล้วนะ
แข็งแรงมากแม่ว่างี้ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
งานหนังงานละครเดี๋ยวจะมีต่อนะคะตามช่องใหญ่และหนังใหญ่

แม่จะทำเป็นบริษัทที่จะดันนักแสดงรุ่นใหม่ดีกว่าไหม
เลยเพราะเดี๋ยวจดทะเบียนอะไรเสร็จ
เราก็เริ่มดูสำนักงาน

ถ้าสนใจจะไปเป็นศิลปินค่ายแม่เชิญนะคะเชิญนะคะ

หัวใจโตไม่ต้องห่วงเลยใช่ไหมคะ อ๋อ
ไม่ไม่รู้สึกแล้วเพราะว่าได้ทั้งสมุนไพรได้ทั้งยา
ใจเย็นนะแม่ไม่ต้องเต้นทั้งคืนอะแสดงอาการอย่างนี้อยากจะอยู่ค่ายแม่สิตาง
กำลังฝึกอยู่กำลังฝึกเต้นแซมบ้าหนึ่งสองสาม

ได้ไหมคะแม่จะรับหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าพี่แจ๊กกะรีนน่าจะเข้าคนแรก